หาคณะผมก็มีผมกับคุณประครับ
ถ้าหาคณะปลาคาร์ฟก็มีปลาคาร์ฟกับผม
ถึงน้องสิกลายเป็นของคน
เดือดังดือเดือเดือดังดือ

ค่าดองยังเคลียร์ก็ไม่จบคราวที่แล้วเราบอกไว้เท่าไหร่ สองแสนห้า

ผมสูบมานี่มากกว่านั้นครับตอนนี้
ถ้าอยากได้งานทำลองไปสมัครกับพี่หนูตีดู

อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับคุณเบน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ขอเชิญเจ้าบ่าวจุมพิษเจ้าสาวนะครับ ติงนางนางตังนิง
ชะเอิงเอิงเอยพูดจริงๆไม่ลอ